คุณผู้ชมฮะผู้ชายคนหนึ่งเขาแต่งกายคล้ายตำรวจ
ขับรถแล้วไปชนคุณป้าท่านหนึ่ง
ตัวลอยเลยนะ แต่เขาบอกแค่เฉียว ค่ะ ฮะ
แค่เฉียวแต่ชาวบ้านถ่ายคลิปไว้เลย เออเฉียว
ไอ้เจ้าของรถเนี่ยที่แต่งกายคล้ายตำรวจ
มาดูไหนดูดิมันเฉียวจริงหรือมันชนอะ ชนจังๆเลย ชนจังๆเลยแหละ ชนเป็นรอย นี่ไอ้นี่มันเห็นอยู่ ไอ้นี่มันเห็นอยู่เนี่ยรถมันรถมันจนบุบหมดแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ยังจะบอกว่า ชนจังๆเลย
ไม่ได้ชนนะคะ เออนะคะนะคะ อันนี้เหมือนเหมือนท่านไม่ใช่ท่านเหมือนท่านเมาหรือเปล่า นี่นี่ตอนนี้นี่เข้าใจไหม

ผมรับผิดชอบอยู่แต่ ครับครับ

เอาขึ้น เอาจ้าตามสบายเลย

แต่คลิปนี้ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ตอนยืนเถียงกับพี่คนนั้นน่ะ

สีกากี เออเอ็นเอ็นนิดหนึ่งเอ็นเอ็นนิดหนึ่ง ดูแกงนเงินงนเงินหน่อยนะ

แต่งกายคล้ายตำรวจครึ่งท่อนและคล้ายเหมือนว่าจะเมา
อยู่ริมถนนสายละหารทรายโคกว่านครับหน้าโรงเรียนชุมชนโคกว่านที่บุรีรัมย์
ชาวบ้านพยายามชี้แจงว่าพี่พี่ขับเก๋งแล้วไปชนป้าคนหนึ่งนะพี่ตำรวจ
แล้วก็พาเดินไปชี้ดูที่รถนี่ฮะรถสีขาวคันนี้ของพี่เขา
แต่ชายเขาก็ปฏิเสธนะปฏิเสธบอกไม่ได้ชนแค่เฉียวเฉย
แล้วก็ขู่ว่าใครถ่ายคลิปนะเดี๋ยวจะโอ้โหจะฟ้องกลับทุกคนเลย
ใครเอาคลิปนี้ไปลงโซเชียลเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ระบุวันที่นะคุณผู้ชมว่า
มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แม่ค้าขายของริมทางและชาวบ้านหลายคนก็มาช่วยกันมุง
ช่วยกันมุงยืนยันว่าฉันเห็นกับตารถเก๋งคุณขับมาด้วยความเร็ว
ไปชนป้าคเนแก ที่จุงจักรยานริมถนนป้าแกตัวลอยเลยนะกระแทก
ไปชนกับกระจกหน้ารถเก๋งแล้วก็ตกลงพื้น
มันถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมหน้ารถเก่งของพี่เขามีรอยแตกร้าวไงคุณผู้ชมฮะ
แล้วป้าคเนก็หมดสติไปเลยตอนนี้อาการสาหัสด้วย
กู้ภัยเนี่ยนำตัวคุณป้าคเนส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ชาวบ้านอีกคนบอกตอนที่ร้อยเวรมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อ้าวทำไมไม่เห็นมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์เลยล่ะ
เกรงว่าเดี๋ยวคนเจ็บจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับทีมข่าวถามไปยังตำรวจเจ้าของคดีบอกว่า
วันเกิดเหตุมีการวัดระดับแอลกอฮอล์แล้วนะ
ค่ะเป็นไง วัดได้สิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่เมาไม่เมานี่ยังไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดครับ
ต้องให้ ความเป็นธรรม ใช่ฮะตำรวจเจ้าของคดีก็เลยบอกว่า
จะแจ้งข้อหาแค่ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ส่วนจะสาหัสหรือไม่นั้นต้องรอดูอาการของป้าคเนก่อน
ทีมข่าวติดต่อไปยังคนขับรถเก๋งซึ่งได้รับข้อมูลว่า
เป็นตำรวจจริงครับคุณผู้ชมฮะยศร้อยตำรวจตรี
แต่ ยังติดต่อ ไม่ได้ครับ ยังรอการชี้แจงจากร้อยตำรวจตรีท่านนี้อยู่นะครับ ซองโลดข่อยบ่ได้ตัวดอก
ถ้าท่านดูข่าวอยู่อยากจะชี้แจงอย่างไรว่าไอ้ตอนที่
เฉียวหรือว่าไปชนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นจริงแล้วมีความจริงจากฝั่งท่าน
เรียนเชิญไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้นะครับ